รำคาญที่มันไปติดสัตว์กับหมาตัวเองแล้วมันก็เสียงดัง
เวลาหมาติดสัตว์กันมันก็จะเห่ามันก็จะอะไรกันนะเนาะ
ยิงตายห้าตัวคุณผู้ชมน่าเวทนามากไปดูภาพเลย
ตำรวจสพจหจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมด้วย
ประสุทธิ์จังหวัดลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
อันนี้คือสระน้ำหลังวัดหนองไข่น้ำ

หลังจากนางพัชรินกอบัวกลางเจ้าของหมาชื่อว่าเจ้าเสือ
แล้วก็นางยุภาพรกอไม้กลางเจ้าของหมาชื่อว่ามะขาม
ไปแจ้งความว่าโอ้ยหมาฉันน่ะตายอยู่ในสระอันนี้
พร้อมกับหมาอื่นรวมห้าตัวอืดเหม็นเน่าอยู่เนี่ย
หนึ่งในเจ้าของหมาก็บอกว่าเจ้าเสืออายุแปดปีแล้ว
ดูสิสภาพมันนะฮะหายตัวไปตั้งแต่วันพุธ
ปกติหายไปก็จะกลับมาบ้านนะ
เพราะช่วงนี้มันกำลังติดตัวเมียนะฤดูการผสมพันธุ์
แต่ว่าครั้งนี้หายไปแล้วหายไปเลยจนมีคนแจ้งว่า
เห็นเจ้าเสือลอยตายอืดอยู่ในสระน้ำที่วัดเนี่ย
ก็เลยไปดูโอ้โหพอเจอปุ๊บนะ
ร้องไห้ร้องห่มคือคนเลี้ยงหมาเนี่ยมันรักเหมือนลูก
เสียใจมากเลยแล้วสุดท้ายก็เอาขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปฝังที่บ้านนะฮะ ร้องไห้ไปหลายยกเมื่อวานลูกชายมาก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าให้แม่ จะให้แม่น่ะเอาไปฝังที่บ้านบอกเอาไปไม่ได้แล้วลูกมันเริ่มอืดร้องไห้ไม่ยอมจะเอาถุงปุ๋ยมาใส่ให้ได้เย็นสิบแปดกินข้าวเสร็จก็หายไปเลยแต่ธรรมดาเขาหายไปตอนเช้าเขาจะกลับบ้านทุกเช้า
มานอนพอเย็นกินข้าวเสร็จเขาก็ออก แล้วบางทีตีสี่อะไรเงี้ยเขาก็จะมาเรียกแล้วมานอนมาบ้านแล้ว อย่างเงี้ยทุกวัน แล้วตอนนี้หายไปสองวันก็ไม่กลับ เลยเนี่ย เขามาเห็นว่า นี่เขาส่งไลน์ให้ดูก็เลยว่าเออใช่ไอเสือแน่ๆ
จากนั้นนะฮะตัวเขาเองก็เลยนำเรื่องนี้ไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เนื่องจากว่ามีคนก็บอกว่าหมาท่านที่ตายห้าตัว
ถูกคนใจร้ายมายิงแล้วก็ลากซากมันไปทิ้งในน้ำ
สุดท้ายเนี่ยมูลนิธิวอสด็อกไทยแลนด
ก็เลยติดต่อมาขอข้อมูลเพื่อติดตามตัวคนยิงหมาดำเนินคดีให้ได้
นะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ให้ข้อมูลของการฆาตกรรมหมู่หมาห้าตัวนี้
บอกว่ารู้คนยิงแล้วนะทางคนยิงอ้างว่า
ก็หมาเนี่ยมันไปกัดไก่เขาแล้วก็ไปติดสัตว์กับหมาที่บ้าน
เสียงดังหนกหูก็เลยคว้าปืนออกมาไล่ยิงห้าตัวตาย
แล้วก็เอาซากหมาห้าตัวเนี่ยไปโยนทิ้งสระน้ำหลังวัดนะฮะ
ก่อนอันนี้เคยยิงหมาตายแล้วหลายตัวแต่เจ้าของหมาไม่ได้ไม่ได้มีการติดตาม
เรื่องของคดีความเพราะว่าไม่มีการเอาเรื่องนะฮะ
สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านตำรวจก็รู้ทุกอย่างแล้วครับ
ตักเตือนคนคนนี้มาแล้วตอนนี้รอเรียกมาสอบสวน
เพราะว่าเจ้าของหมาล่าสุดเขาเอาเรื่องไงก็มันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อยู่นะฮะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปกับคนที่ยิงหมาตายทั้งห้าตัวนะครับ